เหตุการณ์หนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปครับ
จู่มีคุณป้าคนหนึ่งขี่ตามหลังมาไปชนเธอเข้า
ล้มเธอหมดสติกระโหลกศีรษะร้าว
คุณป้าเห็นนะแต่ก็ขี่รถต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่ลูกศรสีเหลืองมาแล้ว
แล้วก็คุณป้าเนี่ยสีแดงเนี่ยขี่ตามมาโครมเขาให้
ลักษณะเหมือนสีเหลืองเนี่ยที่ขับมาข้างหน้าเหมือนกำลังจะเลี้ยวหรือเปล่า
เพราะมันมีการเบี่ยงไปทางขวาเล็กน้อยนะครับ
คุณป้าแกก็มาทางตรงก็เลยชนกันเข้าไปกริ้งกันไปทั้งคู่
อันนี้คือภาพวงจรปิดนะครับมอเตอร์ไซค์ก็มีการชนกัน
แล้วคุณป้าเองก็ลูกศรสีแดงก็ชนเข้าไป
แล้วผู้หญิงคันที่ขี่มาคันหน้าสลบลงไปเลย
แต่คุณผู้ชมดูนะทั้งสองคนบาดเจ็บเหมือนกันนะทั้งคู่เลยนะครับ
คนที่เจ็บเนี่ยสลบไปแล้วแต่คุณป้าลุกขึ้นมาครับ
รถเข้าข้างทางเล็กน้อย
คุณป้ากำลังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วจะมีอีกคันหนึ่งขี่มาเหมือนมาคุยอะไรกับคุณป้าบางอย่าง
แล้วคุณป้าสตาร์ทรถขี่ออกไปเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่เดินไปดูคนเจ็บ แล้วปล่อยให้เขาสลบอยู่อย่างนั้น นะฮะ
นี่เห็นไหมมีคนมาถามเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วคุณป้าแกก็ไปเลยครับ คนเจ็บก็นอนอยู่ตรงนั้นนะคะ
ทำไมคำถามของคนที่เขาอยากถามคือเป็นแฟนหนุ่มของผู้หญิง
คำถามคือทำไมป้าไม่ดูผู้หญิงคนเจ็บหน่อยเหรอ
แจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจก็ได้ ทำไมถึงไปเลยล่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่นครปฐมครับคนที่โพสต์นี่เป็นแฟนหนุ่มของคนบาดเจ็บนะฮะ
เขียนข้อความไว้แบบนี้บอกว่าขอฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ
กรณีชนแล้วหนีถ้าไม่ได้กล้องวงจรปิดคงไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วนำไปสู่การดำเนินคดีนะแล้วก็ยังได้เห็นจิตสำนึกของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยว่า
ตอนนี้อาการคนเจ็บสาหัสนะครับกระโหลกร้าวมีแผลตามร่างกายใบหน้าก็มีแผลด้วย
อาการดีขึ้นแล้วนี่แต่ว่ายังคงพักฟื้นอยู่นะครับ
ส่วนทางคดีตอนนี้มีการไปเจอกับน้องผู้หญิงที่เป็นคันที่ไปคุยกับคุณป้าแล้วเนี่ย
น้องก็บอกว่าไม่รู้จักกับคุณป้ามาก่อนแล้วก็มารู้ที่หลังว่าคุณป้าเนี่ยเป็นคนชนเขา
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยกำลังติดตามตัวคุณป้าในคลิปมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ